ชาวบ้านเขาบอกเขาเดือดร้อนนะเดือดร้อนด้วยรำคาญด้วย

มีแก๊งนะเขาเรียกว่าคือชาวบ้านเนี่ย
ขนานนามว่าแก๊งนินจาเมืองขอนแก่น
เพราะว่าท่าเหมือนแบบนินจาปลาของอะไรอย่างนี้
เวนขี่จักรยานยนต์เนี่ยคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อน
ฟึ๊บเป็นนามบัตรเงินกู้กู้ด่วนอะไรอะไรประมาณพวกนี้เห็นไหม

เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สามสี่ วันที่ผ่านมาแล้วนี่ฮะ
แต่ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าหนึ่งคือแน่นอนว่าเรื่องของโอ้โห
เนี่ยมันมันก็เหมือนโยนทิ้งขยะใช่ไหม
ความสะอกความสะอาดความเดือดร้อน
ความน่ารำคาญต่างอันตรายก็เกิดขึ้นได้
เพราะคนก็กลัวว่านามบัตรแข็งอะค่ะแล้วก็คุณปาแบบแรงเนาะ
ถ้ามันเข้าหน้าถ้ามันเข้าตาถ้าไปโดนเด็กอะไรแบบเนี้ย
แล้วจะทำยังไงแล้วพวกนี้มาเร็วไปเร็วด้วย
นี่เราทำภาพช้านะฮะมาฟึ๊บนี่ไปทั่วเมืองเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์นะ
เพื่อจะให้ช่วยให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการให้หน่อย
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นสองคนนี้เนี่ยนะ
เขาตั้งฉายาว่านินจาเมืองขอนแก่นนะ
ถ้าตามคลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกสิกรทุ่งสร้าง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวจะเห็นภาพตามพื้นต่างเนี่ยน้ำบกน้ำบัตรเนี่ย
เกลือนถนนเลยนะฮะ ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปกันนะครับ
โม่งชาวบ้านร้านค้าแถวนี้บอกว่าเดือดร้อนกันหมดนะ
เครื่องนามบัตรเงินกู้เอาไว้เจ้าของร้านอาหาร

คือไอ้พวกนี้รับจ้างแจกใบปลิวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเนี่ย
แจกนามบัตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างนี้ คืออย่างนี้
นายจ้างคงโกรธมากอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ถึงมือลูกค้าเลยนึกออกไหม
สมมุติถ้าเป็นแบบธุรกิจที่เขาถูกต้องไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
เขาต้องไปแจกแบบไม่ได้ไปสร้างความสกปรกให้กับพื้นที่เมืองใช่ไหม
นี่ไปโยนทิ้งเกลื่อนกลาดเหมือนกับว่าเอาให้มันเสร็จไปนี่ฮะ
แถวเนี้ยเจ้าของร้านแถวนี้ร้านค้าแถวนี้บอกว่ามาทุกวันนะฮะ
ไม่ได้ว่ามาครั้งเดียวแล้วหายหรือว่านานมาทีนะครับ
มาทุกวันเครื่องแบบนี้ทุกวันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ส่วนคลิปนี้ถ่ายได้เมื่อสองสามวันก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจกับตำรวจเนี่ยอยากให้เข้ามาช่วยจัดการให้เหลือเกิน
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นตามตัวเจอแล้วนะฮะ นี่
นินจานี่สองคนนี้นะฮะแล้วไม่ได้ได้แค่สองนะครับ
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่ตามไปเจอที่บ้านพักนะครับ
มีนายอัครชัยอายุยี่สิบเจ็ดนี่เป็นคนขี่รถในคลิปนะส่วนคนซ้อนท้ายชื่อนายทวีทรัพย์อายุยี่สิบ
อัครชัยกับทวีทรัพย์บอกอ๋อพี่ผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง มีอีกคนนึงชื่อว่าทันยูอายุยี่สิบ
ผมสลับกันทำอยู่สามคนแสดงว่าสองคนนี้เนี่ยไปไหนต้องไปด้วย
ไม่โดนแค่คนเดียวแค่สองคนนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตามตัวมาทั้งสามคนเลยนะครับ
ทั้งสามคนนี้บอกว่ารับจ้างนะแจกนามบัตรสมัครเงินกู้ของแก๊งเงินกู้
แต่ทีนี้เนี่ยคุยกันแล้วว่าโอ้โหเราเดินแจกทีละใบเนี่ยนะมันนานมันเสียเวลานานมากกว่าจะแจกกันหมดในแต่ละวัน
ใบปลิวในที่สาธารณะก็ปรับเงินคนละสองร้อยบาท
แล้วก็ตักเตือนไปแล้วว่าห้ามทำผิดอีก
แต่จุดสำคัญเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่ต้องไปดูเบอร์ทงเบอร์โทรในนามบัตร
ลองโทรไปหน่อยเออเขาเป็นเงินกู้แบบไหนยังไงถูกต้องหรือเปล่า
ดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า

คุณผู้ชมบอกว่ามีหลายพื้นที่ที่แจกนำบัตรกันแบบนี้

คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกสงสัยเดินแจกมันคงไม่เท่
เสียบรั้วบ้านก็ยังดีนะยังเก็บทิ้งได้